กรณีที่รถยนต์สีขาวไม่หลีกทางให้รถฉุกเฉิน
ตอนนี้ก็กำลังตามหากันอยู่นะครับว่าตกลงแล้ว

เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีการบันทึกภาพเอาไว้ได้
ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือของผู้ช่วย
ของผู้ที่ขับรถฉุกเฉินคันนี้
กำลังจะเร่งนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล

มันเห็นทะเบียนไม่ชัด

ถ้ากล้องหน้ารถน่าจะชัดกว่านี้นะครับ
เอ๊ะแต่นี่ก็กล้องหน้ารถนี่ ก็มีห้อยอยู่นี่ เออไม่แน่ใจ ไม่ใช่เขาดูโทรทัศน์อยู่เหรอคะ

ให้ผู้ป่วยฉุกเฉินที่ประสบอุบัติเหตุรถชน
ชื่อว่านายจตุรงวงเวียนอายุยี่สิบสามปี

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีพิธีชาปนกิจศพนายจตุรงค์
ที่วัดบ้านท่าเยี่ยมจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็มีญาติญาตินะฮะมาร่วมกัน
แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
นายหนูฤทธิวงเวียนอายุเจ็ดสิบสามปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ตาย
ก็ต้องมีญาติคอยประคองอยู่ตลอดเวลา

แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของลูกชาย
ซึ่งเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว

คนอายุเจ็ดสิบสามใครจะไปคิดว่าตัวเองต้องมาเผาศพลูก
ใช่ลูกอายุยี่สิบสามปีเองนะคะ

พ่อของนายจตุรงค์บอกว่าเสียใจมาก
แล้วตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องการเลี้ยงดูหลานชายวัยห้าขวบ

เขาก็เกรงว่าเขาจะเลี้ยงดูได้ไม่ดีพอนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงหลานได้อีกสักเท่าไหร่นะครับ
เนื่องจากเงินส่วนใหญ่ผู้ตายก็เป็นคนหามา
ตัวเขาก็แก่แล้วเป็นโรคเกาะ

ส่วนภรรยาก็ป่วยเป็นโรคไทรอยด

ต้องไปโรงพยาบาลรับยามาทานเป็นประจำ
ลูกชายที่ตายเป็นสาวหลักของครอบครัว
คอยส่งเงินมาให้ตลอดทุกเดือน

ทำให้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากที่ไหน
เพื่อจะส่งเสียหลานชายวัยห้าขวบ

เพราะครอบครัวก็ยากจนมาก
ก็บ่แข็งมาแห้งบ่มีผู้หาให้กิน ป่วยเป็นหยังแน่คุณพ่อตอนนี้ โรคเก่า ตาเด้ โรคเก่า ตาก็
มัว ครับ เป็นหัว ตามัว ส่วนคุณแม่เด้ภรรยาคุณ ตา โรคไทรอยด์คือกัน ครับ ก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เป็น โรคไทรอยด์ ครับ
ไม่ได้หรอก เฮ็ดบ่ได้ อาศัย ไผเลี้ยงแต่กี้ ลูกชายนี่หากิน มันผู้เสียตัว แต่ว่าคุณพ่อของนาย
จตุรงค์นี่ไม่ได้พูดถึง คุณแม่ของน้องนะ ว่าตกลง
ยังอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรยัง
นะครับ ทางนางสมรวงเวียนซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายบอก
เสียใจมาก ยิ่งพอเห็นคลิปเหตุการณ์แล้วยิ่งทำใจไม่
ได้ที่คนไทยด้วยกันขับรถไม่มีน้ำใจจึงอยากฝากถึงผู้
ขับขี่รถยนต์ขอให้มีน้ำใจต่อกันโดยเฉพาะรถ ฉุกเฉิน หรือ ผู้ทำการเลือกตั้ง
รถที่เปิดไซเรนทุกคนควรจะหลบทางให้เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำ
ตัวผู้ป่วยส่งถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเพราะทุกนาทีมี
ค่าสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในรถ แล้วก็วิงวอนขอให้น้องชาย
ของเธอเป็นเหยื่อรายสุดท้ายสำหรับกรณีแบบนี้ ทางตำรวจนะ
ครับ พันตำรวจโทอิสระศรีคุ้มรองสารวัตรสอบสวนสพแก่งคอย
จังหวัดสระบุรีบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในระแวกที่เกิดเหตุอย่างละเอียดด้วยเพื่อจะตรวจดูว่าหมาย
ทะเบียนของรถยนต์นั้นหมายเลขอะไรเพราะภาพจากกล้องโทรศัพท์
มือถือยังไม่ชัดเจนถ้าชัดเจนก็จะออกหมายเรียกตัวคนขับ
รถมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เขาก็มีการแชร์แชร์กันในสังคม
ออนไลน์แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันนะ บอกว่ามีชายหนุ่มคนนึงมา
อ้างว่าเป็นคนขับรถคันนั้นแต่